การเลือกตั้งครั้งนี้มีคณะบุคคลเกิดขึ้นใหม่ตามกฎหมายนะครับ
ซึ่งมีบทบาทในการตรวจสอบการเลือกตั้งก็มีชื่อว่าผู้ตรวจการเลือกตั้ง
คณะบุคคลนี้เป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันนะครับกับไทยรัฐคู่มือเลือกตั้งครับ
กฎหมายกรกตระบุว่าในการเลือกตั้งสสและสวแต่ละครั้ง
ให้มีผู้ตรวจการเลือกตั้งซึ่งกกต.แต่งตั้งขึ้น
เพื่อปฏิบัติหน้าที่ในแต่ละจังหวัดในระหว่างเวลาที่มีการเลือกตั้ง
สำหรับอำนาจหน้าที่ผู้ตรวจการเลือกตั้งที่กำหนดไว้
คือตรวจสอบการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ที่ดำเนินการเลือกตั้ง
เจ้าหน้าที่ของรัฐ และมีอำนาจแจ้งเตือนให้ปฏิบัติให้ถูกต้องได้
ตรวจสอบการกระทำความผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้งและพักการเมือง
หรือการกระทำใดที่อาจจะเป็นเหตุทำให้การเลือกตั้งมิได้เป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรม
เข้าไปในที่เลือกตั้งหรือสถานที่นับคะแนนเลือกตั้ง
รวมทั้งปฏิบัติงานอื่นตามระเบียบคำสั่งประกาศและมติของกกต.
ถ้าดูตามข้อกฎหมายและระเบียบของกกต.
ได้ให้อำนาจผู้ตรวจการเลือกตั้งค่อนข้างมาก
เปรียบเสมือนเป็นตำรวจเลือกตั้งก็ว่าได้
เพราะผู้ตรวจการเลือกตั้งมีอำนาจจับกลุ่มสอบสวน
และยังได้รับความช่วยเหลือหากถูกฟ้องคดีอีกด้วย
ผู้ตรวจการเลือกตั้งจึงมีสถานะเป็นเจ้าพนักงาน

และบทลงโทษสำหรับผู้ที่ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่

ต้องระหว่างโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี
หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
หากขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ตรวจการเลือกตั้ง

หรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย

จำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท

สำหรับค่าตอบแทนผู้ตรวจการเลือกตั้ง

และสามารถมีผู้ช่วยปฏิบัติงานได้หนึ่งคน
ที่มีเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
และยังสามารถเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทาง
ไปปฏิบัติงานได้อีกด้วย